คุณผู้ชมค่ะวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะ
สำหรับการวิ่งการกุศลของพี่ตูน

ปรากฏว่าก็มีประชาชนไปให้กำลังใจ
ตลอดสองข้างทางเยอะจริงนะคะ
แล้วก็มียอดบริจาคตอนนี้ร่วมเจ็ดสิบสองล้านบาทแล้วด้วยค่ะ
วิ่งเข้าสู่เขตจังหวัดปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
สตาร์ทออกจากจังหวัดยาลาตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
มาพร้อมกับแฟนสาวนะคะคุณก้อยรัชวินพร้อมกับทีมงานด้วย
วันนี้ถือว่าวิ่งสตาร์ทออกก่อนกำหนดเวลา
เนื่องจากตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้พบอุปสรรคสำคัญ
คือฝนตกนั่นเองนะคะแล้วก็ตกหนักต่อเนื่องด้วย
ประชาชนชาวจังหวัดยาลาจำนวนมากก็พากันออกมาให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น
พร้อมกับมีการบริจาคเงินตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนด้วย
ก็ตั้งแต่ สิบ บาทเรื่อยไปจนถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ
จากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ
ตูนบอดี้แลมพร้อมทีมงานก็วิ่งมาถึงเขตรอยต่อ
ระหว่างตำบลละใหม่อำเภอเมืองยะลา กับตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
มีนายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา

และก็มีนายเสวดเพชรนุ้ยในอำเภอโคกโพมาต้อนรับค่ะ
พร้อมกับประชาชนในพื้นที่อีกจำนวนมากที่มาให้กำลังใจ รวมทั้งได้ร่วมบริจาคเงิน
ซึ่งตูนบอดี้แลมก็ทักทายแล้วก็ร่วมเซลฟี่กับประชาชนทุกระยะของการวิ่ง
นับเป็นการเริ่มวิ่งก้าวแรกในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งถึงแม้ว่ากำหนดการมาถึงของตูนจะล่าช้ากว่ากำหนดเกือบ สิบ ชั่วโมง
เพราะว่าตูนก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังและขาทำให้วิ่งได้ไม่เต็มที่
ประกอบกับสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาทำให้ต้องสลับกับการเดินเป็นระยะเนี่ยนะคะ แต่ด้วยสปิริตและความตั้งใจของตูนที่ต้องการพบปะประชาชนที่มารอตามทางจำนวนมาก
แล้วก็ยังตะโกนให้กำลังใจสู้ๆอยู่ตลอดเส้นทางก็เลยต้องกัดฟันวิ่งมาจนถึงที่นี่นะคะ
พี่ตูนร่างกายเป็นไงบ้างครับ ปวดหลังนิดหน่อยครับแต่โอเคครับ เพราะว่า
คนเยอะเราก็อยากอยู่กับทุกคนนะฮะ
โดยในวันนี้นะคะคุณตูนก็วิ่งไปที่จุดพักจุดแรกก็คือวัฒนาพิมุกในหมู่หกตำบลปากล่ออำเภอโคกโพ
ถึงตอนบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ มีนายพงเทพไข่มุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
หัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับนะคะทำกลางประชาชนอีกกว่า ห้าร้อย คนที่มาร่วมต้อนรับ
แล้วก็บริจาคเงินจำนวนมาก มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่ด้วย
โดยการพักครั้งนี้ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
จากนั้นก็วิ่งต่อไปยังจุดหมายที่สองคือโรงเรียนบ้านยางแดง
ระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตรและจุดหมายที่สาม
เป็นจุดสุดท้ายของการวิ่งวันนี้ คือที่ปั๊มน้ำมันตำบลดอนยางในอำเภอหนองจิก
จังหวัดปัตตานีระยะทางอีกประมาณสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
โดยตอนนี้ยอดเงินบริจาคล่าสุดเนี่ยอยู่ที่กว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาทแล้วนะคะ
ดูจากภาพบรรยากาศนะคะคุณตูนบอดี้แลมเนี่ย
เป็นขวัญใจของดูสิตั้งแต่หนูเด็กเล็กแดงนะคะ
เรื่อยไป เออจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทุกเพศทุกวัย
ก็ตั้งใจจะวิ่งตั้งแต่เบตงยาลาเรื่อยไปจนถึงแม่สายเชียงรายนะคะ
ระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่ของเขตเทศบาลเมืองท่าข้ามก็ได้มีการตั้งจุดรับบริจาค
เพื่อสนับสนุนโครงการ เก้า คนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาล ศูนย์ทั่วประเทศเบตงแม่สาย
นายอนุวัฒน์รจิตานนท์นายกเทศมนตรีเมืองท่าข้ามบอกว่า
ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองท่าข้าม
และเขตอำเภอพุนพินจะออกรับบริจาคทุกวัน
จนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้
ก่อนที่จะนำไปมอบให้กับตูนบอดี้แลม
ในวันที่วิ่งผ่านเส้นทางอำเภอพุงพิน
คือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
เพื่อที่จะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ
และเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมสนับสนุนการพัฒนาทางการแพทย์
ทั้ง สิบเอ็ด โรงพยาบาลศูนย์ทั่วประเทศตามวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวด้วย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะตูนบอดี้แลมหยุดวิ่งกระทันหัน
จากอาการบาดเจ็บที่หลังแล้วก็ขา
แต่สปีริตก็ยังแรงกล้านะคะเพราะว่าฝืนฝืนเจ็บค่ะ
นั่งรถไปมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนบ้านยางแดง
ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี

เพื่อไม่ให้ประชาชนที่รอตั้งแต่ช่วงเช้าต้องผิดหวัง
และยกเลิกการวิ่งไปยังพื้นที่อำเภอน้องจิก
ขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะคะคือเวลาตีสี่ครึ่ง
ตูนก็จะสตาร์ทการเริ่มต้นจากวัฒนาพิมุก
วิ่งตามถนนสาย สี่ศูนย์เก้า ผ่านแยกนาเกต

ซึ่งเป็นจุดหมายสุดท้ายของจังหวัดปัตตานี